ต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลมีเดีย
เรื่องของการขบคิดข้อสอบภาษาไทยของเด็กปหนึ่งประถมหนึ่งนี่แหละ
งงจังเลยสุดท้ายคือยังไงกันแน่เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันนี้กันก่อนค่ะคุณผู้ชม
หลายคนเนี่ยได้อ่านเจอแล้วได้เห็นแล้วในเพจของครูนอกกรอบนะคะ
เขาก็โพสต์เป็นคำถามวิชาภาษาไทย โจทย์เนี่ยระบุเอาไว้เลยว่า
คูนา มีรู ในรูมีปู งูดูอีกา ไปที่รูปู
คำถามก็คือ ใครไปที่คูนา อะมีคำตอบให้เลือกนะคะ
ไม่ได้ระบุคำตอบนะแต่เขาแค่บอกว่าข้อสอบเด็กป๑
ถามหน่อยซิว่าคุณจะปั้นเด็กป๑ให้เป็นดรเหรอ?
ทำไมถึงต้องยัดเยียดความเครียดให้กับพวกเขาตั้งแต่ยังเด็กเลย
แล้วพอพวกเขาคิดไม่ได้เด็กบางคนก็ท้อ
แล้วก็ตีตราตัวเองว่าโง่บ้างแล้วก็หยุดเรียนหยุดพัฒนาไปดื้อ

ใช่คืออันนี้คนมันแชร์กันเยอะไงคุณแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่า
อ่านรอบเดียวเนี่ยยังตอบไม่ได้หรอกไม่ใช่แค่เด็กนักเรียนนะ
พ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงครูที่สอนเนี่ยยังต้องอ่านหลายรอบเลย
ทีนี้ค่ะพอดูแล้วเนี่ยคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะจริงนะ

คือบางคนต้องวาดเป็นภาพเลยนะคะ
ข้อนี้คุณผู้ชมมันคือการฝึกให้เด็กรู้จักเชื่อมโยง
รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะ แต่มันก็ฝึกสอนกันตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยนะคะ
ทีนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า
การที่เด็กจะได้ผลลัพธ์จากข้อสอบข้อนี้ได้ดีแค่ไหน
มันขึ้นอยู่กับการอธิบายของครูด้วยนะ

พอคิดไม่ออกก็ไม่อยากหาคำตอบไม่อยากรู้แล้ว
ซึ่งความคิดเห็นในโลกโซเชียลเนี่ย
ระบุว่าคำถามนี้มันซับซ้อนเกินไปสำหรับเด็กปหนึ่ง
มีคุณครูมาแสดงความคิดเห็นด้วย

ยังต้องอ่านถึงสองรอบเพื่อความแน่ใจ
แต่ท้ายที่สุดแล้วข้อสอบข้อนี้
เฉลยว่าอีกาคือคำตอบที่ถูกต้อง
แต่ยังไงก็ตามนะก็มีนักวิชาการที่เขาเชี่ยวชาญ

จริงมันควรเอาไปสอบเข้า ชั้นสอบเข้าโรงเรียน
มากกว่าที่จะมาสอบในระดับชั้น

ใช่แต่นี่อาจารย์ลิลลี่ครูภาษาไทยเขาก็บอกนะ
บอกว่าจริงแล้วประโยคมันต้องติดกัน
ว่าอีกาไปที่รูปู
แล้วอันนี้มันถึงจะเชื่อมโยงแล้วก็บอกได้

อีกาไปที่รูปู เอ๊ะ รูปูอยู่ที่ไหน

เออมันงงตรงมีรูมีปูมีงูหลายตัวนี่แหละฮะ